เราฟังเรื่องของคนบนเรือไปแล้วเราไปดูไหมว่าของบนเรือเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
พยาหลักฐานใช่ไหมคะ ใช่ฮะนี่แหละครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปดูละเอียดเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้คุณผู้ชมเห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ
จุดที่หนึ่งครับจุดที่หนึ่งมีแก้ววายนะฮะ แก้ววายอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่เรียงว่าอาจจะเป็นแก้วของใคร ค่ะ
นี่ครับนะฮะจุดที่หนึ่งจุดที่สองคือขวดน้ำดื่มสามขวดนะครับเห็นไหมฮะ
จะมีเลขสองสามอันก็คือสามขวด จุดที่สี่คือเสื้อชูชีพอยู่ตรงนี้เสื้อชูชีพนะครับนะฮะ
จุดที่สามเป็นกระติกน้ำแข็งนะฮะจุดที่สี่เป็นเสื้อชูชีพ
แล้วคราบวายที่คุณอรัชพรคุณนัทพงศ์พูดไปมันอยู่ตรงไหนคราบวายอยากจะรู้จริงๆเลย
คราบวายอยู่จุดที่ห้าครับนะฮะ จุดที่ห้าคือท้ายเรือหรือเปล่าคะ?
นี่ฮะ ขอขอภาพใหญ่อีกอีกทีก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูไปคราบไวน์อยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ท้ายเรือ ท้ายเรือครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละฮะ อันนี้แหละเป็นหลักฐานสำคัญนะครับ
แล้วจุดที่หกมันเป็นซองพลาสติกนะครับที่บอกว่าจุดที่คราบวายเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญ
เพราะว่าคราบวายสีแดงตรงนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับรูปนี้ฮะ
รูปที่คุณแตงโมถ่ายไว้กับคุณกระติกผู้จัดการ นะครับรูปนี้ฮะ
แล้วก็สวมเสื้อคลุมในมือเนี่ยมีแก้ววายนะครับแก้วหนึ่ง
แล้วจุดที่นั่งถ่ายรูปกับคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยก็เป็นจุดที่
กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ก็ตรวจเจอคราบวายที่มันหกฮะนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย
ตรงที่ทั้งคู่ถ่ายรูปกันเนี่ยซึ่งขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบ
ลายนิ้วมือแฝงบนเรือแล้วก็วัตถุที่พบทั้งหมดอย่างละเอียด
เพื่อสืบสวนหาสาเหตุว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นบนเรือ
แล้วทำไมคุณแตงโมถึงตกน้ำครับ ต้องบอกว่าพยานหลักฐานที่เป็นวัตถุ
แบบนี้ค่ะถือว่าสำคัญมากเพราะอะไรมีทั้งแก้ววายใช่ไหมคะ
มันจะรู้ได้ว่าอันไหนของใครอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
แล้วมันก็อาจจะประติดประต่อจิ๊กซออะไรขึ้นมาได้
เรื่องนี้พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกเลย
ว่าสำหรับเหตุการณ์ของคุณแตงโมที่ประสบ
อุบัติเหตุตกสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ได้รับแจ้งมาจากผู้บัญชาการ
สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจพลตำรวจโทวีระจิระวีระ
ว่าได้มอบหมายให้กับผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
นำเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่โกดังเก็บรับฝากขึ้นลงเรือของบริษัทแห่งหนึ่ง
ย่านบางศรีเมืองไปตรวจสอบหาหลักฐานเรือโคบอลต์
ร่วมกับตำรวจสภเมืองนนทบุรีและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรีนะคะ
ครับ เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาตรวจเก็บรวบรวมวัตถุพยานหลักฐานต่างๆทั้งหมด
ส่งพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการแบบละเอียดซึ่งวัตถุพยานทั้งหมดที่คุณนัทพงศ์เล่าไปเมื่อกี้นี้เนี่ย
จะถูกนำเข้าห้องปฏิบัติการก็คือเอาเข้าแล็บทันทีแล้วจะเอาข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่ได้ทั้งหมดเนี่ย
มาประกอบการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ซึ่งทางสพเมืองนนทบุรีเนี่ย
ยังประสานให้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งเข้าไปเก็บ ดี เอ็น เอ คนเพิ่มเติมอีกเจ็ดคนด้วยนะคะ
เพื่อส่งเปรียบเทียบค่ะนี่แหละเดี๋ยวต้องรอตำรวจ
เชื่อว่าตำรวจอะ น่าจะเก็บไม่พลาดแหละเดี๋ยวตอนนี้ รอให้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบครับ อืม
ให้ครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนก่อนเชื่อว่ามันน่าจะมีความชัดเจนอะไรออกมา
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะ
คือมันโกหกไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไป ทำให้มันเปลี่ยนจากนั้นไม่ได้นะครับอืม ค่ะ อืม